การให้คะแนนมวยคู่แรกครับ กรรมการณรงค์ชนะจันทร์กรรมการธนดลอยู่เบิก และกรรมการอำนาจสายฉลาดมีความเห็นเหมือนกันให้ฝ่ายแดงครับนำพลเล็ก สี่สิบเก้า และ เพชรเอก สี่สิบ
ก็เป็นทางด้านของมุมแดงชนะไปเล็กกว่าก็จริงแต่วันนี้แหมมาแบบเล็กแต่มีคุณภาพนะเอาชนะไปได้นะครับ
คู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับก็ต้องบอกว่ามุมแดงเคยแพ้น็อกยกสี่มาล่าสุดที่เวทีมวยมีนบุรีนะครับ พลิกล็อก
ครับมาฟังประวัติฝ่ายแดงครับ ตองเอ กกรรมนาศชื่อชัยวัฒน์รุ่งเรืองอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัด อุบลราชธานีใครถอดมงคลพี่
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน พิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้า ชื่อกิติศักดิ์บุญชัยยิบุญชัยมิ่ง อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว

ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบ ครับ แต่มาโดนศอกหลับ
อกหลับไป ก็คู่นี้อย่างที่เรียนไปนะครับชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
ล่าสุดเจอกันมาที่มีนบุรีนะครับ
รูปร่างช่วงชกนี่ดูแล้วน้ำเงินลอยกว่านิดๆ ครับ
เดี๋ยวดูว่าจะเข้าวินตามเพื่อนร่วมค่ายไปหรือเปล่านะครับ
สำหรับตองเอคนแรกนี่ก็นำพลเล็กเมื่อสักครู่นี้เข้าป้ายไปแล้วนะครับ
ก็อยู่ท่าตะเกียบฉะเชิงเซาเลยครับซ้อมอยู่กับพี่กัมปนาทชูสุวรรณ
ขณะที่ อ่าน้ำเงินนี่ก็อยู่กับบังหลดนะครับในสีเสื้อ เอ่
ของบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยครับสิทธิ์ประกายฟ้าครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ
มุมแดงนี่มีคุณกัมปนาศชูสุวรรณนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยคนที่สองของค่ายละ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีคุณเจี๊ยบคลองทวีนะครับ
ในทีมงานของบังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยครับวันนี้เอ่อ
ควงคู่พี่หมูแกล็กซี่มาด้วยอะเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
จะล้างแค้นได้หรือจะ ชอกช้ำ กลับบ้าน ชอกช้ำกลับบ้านนะเออน่า

คู่นี้ถือว่าเป็นมวยคู่แตกหักเลยนะครับ
ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนนี้ได้กันเลยนะพี่ชัยนะ

นิดไหม ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวดูต่อยไปต่อยมาจะเป็นยังไงนะครับ
ติดตามยกที่หนึ่งคู่ที่สองการถ่ายทอดสดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นน้ำหนักของนักมวยทั้งคู่นะครับแดงตองเอกกรรมนาศ
ชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้ามวยจากจังหวัดสระแก้วนะครับน้ำเงินผู้ชี้ขาดบนเวที
ร้อยเอกสมบูรณ์นะครับให้คะแนนสามคนนรินทร์ ผ่องหิรัญ
สัญญารัตนภัยวงศ์แล้วก็อำนาจสายฉลาด
เป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างน่ารักทั้งคู่นะ

เป็นซ้ายกับขวาด้วยใส่กันสนุกแน่ครับ
จังหวะออกขวาออกขวามาก็ซ้ายแรกเลย
วันนี้มาหลายตัวเลยนะ นำชัยไปหนึ่งแล้ว สามเลย

ซ้อมดีกินดีอยู่ดีมวยมันสำคัญอยู่ที่การฟิตซ้อมนะครับ
ชิตมานี่อยู่ซ้อมอยู่กับทักษิณเล็กใช่ไหมทักษิณเล็กเป็นไงล่าสุด เครือข่ายเดียวกันนั่นไปพลาดโดนนับ

ยอมรับการทำมวยของไอ้เจ้ามาดนะ

ฝีมือมวยไม่มีสิทธิ์สู้ไอ้เจ้าแสงมณี
ชกไปชกมากลายเป็นฝีมือมวยดีกว่า

คู่นี้ทันกันด้วยนะทรงมวยเนี่ย

ยกแรกเท่านั้นเอง แล้วมวยซ้ายกับมวยขวานี่สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
ดูแล้วมันมีเสน่ห์นะมวยคนละทาง
เป็นเกมยกแรกเปี้ยงครับซ้าย
น้ำเงินกะเอาน็อกเอานับเอาแตกเลยนะเนี่ย
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้คู่นี้ต้องทั้งศอกทั้งหมัดนะอันตรายหมดนะ
มวยคู่นี้ ตองเอนี่รู้สึกว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม

ค่อยๆโยกค่อยๆขยับเข้าหานะครับ
พิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้าแข้งซ้ายติดติดบัง

แต่ว่าชื่อมันน่ากลัวนะตองเอ

ฝ่ายแดงในทีมของคุณกัมปนาศ
รับแข้งซ้ายต้องบังนะ
รับอย่างนี้บ่อยแล้วก็เป็นเรื่องแน่เลย ถ้าขึ้นมาตองเอ
คนคงหาคนคนเล่นยากอะนะ

นี่ครับเจอขวาบ้าง

ขยับค่อยๆขยับเดิน

ญาตให้ดูเชิงยกเดียวนะครับยกสองมานี่ต้องใส่เลย

เลยมีอาจจะถึงแตกได้เนี่ยโดนอีกแล้ว เห็นไหม

ลูกนี้ที่เคยเล่นงานฝ่ายแดงหลับไปแล้วทีนึง

เกงสีแดงหมดยกที่หนึ่ง
ที่๑
วยคู่ที่สองนี่ผ่านมายก แรกครับ ครับ
ฝ่ายแดงนี่เคยแพ้มาเป็นฝ่ายขยับเข้าหา

ส่วนฝ่าย น้ำเงินนี่รอจังหวะ เออ

ตี้ขึ้นมาเทรนนักมวยด้วย

มอบรางวัล สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ยกที่สองแล้วผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
ร้อยเอกสมบูรณ์บอกว่านักมวย

ดูเชิงต่อสู้กันทางสายตาได้ยกเดียว

กินกันยากแบบนี้ เบียดเบียด ถือว่าเบียด มองมาถึงดูแค่ยกแรกนี่ยัง

ตองเอ อืม แม่วันนี้จะเอาสามตัวยกไหม

โดยเฉพาะศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
แบแบโบโบนี่สลบกันมาเยอะแล้ว
ขวาแน่นขวาเต็มแน่นเลย
แล้ววงในนี่เด้งตีเด้งโดด
ตีได้สวยตีตีแบบนี้ตีมีคะแนนมีคะแนน
ตีเอาแปะเลยตีแล้วคาตีแล้วค้าง
ไม่ใช่เป็นขุนเข่าเกาขี้ไข่ไม่มีคะแนน
มันสะกิดไงสะกิดเอวทำให้คันเฉยมันไม่ได้อะไรเลย

ตีแบบนี้ตีเอาเจ็บตีเอาคะแนน

ทีมของสิบประกายฟ้าสั่งเดินแล้ว
เครื่องเครื่องร้อนเร็วจริงนะตองเอ
ซ้าย
ไม่ยอมให้หนีเอานี่ครับงัดศอก

เดินซ้ายแม่ขยับขยับ

เกมเกมคู่นี้นี่ไปแพ้ชนะกันที่ยกสี่ยกห้าแล้วครับคุณผู้ชม

ลูกจากลูกทีเด็ดทีขาด

นี่ก็โอ้โหแต่ซ้ายขึ้นมาน่ากลัว

ศอกซ้ายเข้าคิ้วขวาของตองเอ
มีศอกที่อันตรายอีกด้วยครับพิชิตมาร
ระเข้เขียวนี่เตรียมควักกระเป๋าแล้วตอนนี้

ในช่วงปลายยกที่สอง

ใช่ระวังท่อนล่างท่อนบนมาเลย
นี่มาอีกแล้วเห็นไหม อันตรายครับ
ศอกนี่บินมาแต่ไกลเลย แตกเลย เห็นไหมพี่ป่า อันตราย เลย

มีตำหนิแล้วว่ายังไงตองเอ

ยังงงอยู่เอ๊ะตัวเองแตกตรงไหนเนี่ย อ่า

ห่างไกลปลายคิ้วขวา
โอ้ยังอีกไกล

ได้แม่นักมวยนี่ใจเสียไปนิดนึงกลัวจะโดนจับนะ

ขวัญเหลี่ยมมาเลยเนี่ยย้ำแผลเก่าตลอด
หมดยกครับเจอแบบนี้โอ้โห
ภาพช้าครับมาภาพภาพสโลในยกที่สองครับของมวยคู่ที่สอง
ฝ่ายน้ำเงินครับพิชิตมารนี่เล่นของมีคมแล้วครับ
สับศอกซ้ายเข้าไป เข้าไป จังหวะเนี้ยพี่ชัย
ฝ่ายแดงนี่ตองเอถึงกับแตกเลยครับ

เนี่ยโพะเดียวครับ เรียบร้อยหอยเสียบเลยครับ
ครับ กรรมการต้องเบรกให้แพทย์สนามดูแผลแต่ก็ อนุญาตให้ชกต่อได้ครับเออ
โอ้โหดุเดือดเหลือเกินนะครับ

ตามต่อยกที่สามครับ
ในยกที่สองนี่ศอกนี่บินมาจากสะแก้วเลยนะ
มาปล่อยศอกครับแล้วก็เต็มหางคิ้วขวาเลยครับตองเอ
รับไปเต็มๆครับโดนศอกวัสลินเยอะไปหน่อย
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับร้อยเอกสมบูรณ์

มัวแต่ระวังแข้งศอกมาเลย
นี่ไงระวังช่วงล่างท่อนบนมาเลย
ครั้งที่แล้วก็เหมือนกันนะ แล้วไม่จำเนี่ยแม่โดนแล้ว

อยู่นอกลำบากครับเดี๋ยวศอกมาอีกเดี๋ยวแข้งมาอีก
แล้วได้ ผลด้วยในวันนี้ เข่าซ้ายตีล็อก ล็อกคงคอยล็อกแล้วตีพยายามกัน ล็อกแล้วตีไปเรื่อย แต่ต้องดื้อแบบนี้นะต้องตื้อแบบนี้
เทพธรรมะมาแล้ว คุณกรรมนาถสั่งเปิดเกมเดินแล้ว วงใน ตีได้หรือเปล่า ไม่ไม่ แม่ศอกมันรบกวนตลอดนี่ตรงเนี้ยเอาศอกนี่บล็อกแผลแตกเอาไว้เลยตอนนี้ ศอกอีกแล้ว มันสวัสดเสวียนเนี่ยมันทำให้จะตีเข่าทำให้ตองเอจะตีเข่านั้นต้อง ระวังแผลไปด้วยไงเออ
คอยโต้คอยโต้เดินเดินไว
อย่างน้อยมือขวานี่ต้องเนี่ยต้องระวังแล้วพี่ป่า เอาละครับ
เอาล่ะอย่างนี้มีสนุกมี มีอย่ายุบนะ มีสนุก
ถ้ายุบมาแล้วโอ้โหเฮกันวิกแตกเลยนะ

เป็นนักมวยความเจ็บบนเวทีมันไม่รู้สึกอยู่แล้วพี่ป่า
เด้งตีพลิกหักเท

เลือดมันเข้าตาเรื่องของเรื่องพี่ป่า

แม่แล้วช่วงหัวใจเต้นแรงแบบนี้ด้วยนะ

แผลเก่าย้ำเข้าไปอย่าง เดียวเลย แตกก็ จริงนะมัน

นักมวยบางคนนี่เห็นเลือดนี่ไม่เอานะพี่ปาก
แม่กรรมการต้องยุติให้หมอดู

ช่วงครั้งที่สองหมอดูนี่

พอดูปุ๊บนี่หมอดูคนนี้ดูแม่นมากเลยนะ

เป็นอันว่าทางพิชิตมารครับ

โดนยังไงครับโดนเข้าไปเยอะจริงๆแม่

ชาวบ้านบอกว่าเรียกศอกบินเลยนะแบบนี้

อยู่ข้างนอกนี่ลำบากพอประกบในก็มันก็ต้องเสี่ยงศอก
แล้วมือขวาตัวเองเนี่ยต้องบังแผลไว้ทำให้คล้องไม่ได้เนี่ย
ดู ศอกเข้าไปแต่ละแผลแต่ละทีนะพี่ป

ผมว่ายุ่งกันนะ น้ำเงินนี่เหนื่อย
เกงสีแดงตองเอแล้วสุดท้ายแล้วก็แม่กรรมการก็ดูแล้วว่าต้อง
แล้วขวาของตองเอเนี่ยต้องต้องระวังแผลตัวเองทำให้คล้องไม่ได้